แต่อย่างที่ว่าพี่ศรัทธาผมไม่ได้ไปยุ่งเนี่ย
แต่เขาบอกว่าอยู่ดีเออเขาสร้างแล้วจะไปทุบทำไม
เรื่องพญานาคสำหรับพี่หมอปลาพี่หมอปลาเชื่อเรื่องนี้ไหม

แต่ว่าผมไม่เชื่ออย่างที่หลายคนมาหาแสวงหาผลประโยชน์
เพราะผมคิดว่าพญานาคเขาบำเพ็ญเพียรเพื่อตัวเองหลุดพ้นใช่ไหม
แต่ณวันนี้ที่เราเห็นสถานที่ต่าง

มุกดาที่ที่มุกดาหารใช่ไหม

จะบอกว่าตรงรุ่มแม่น้ำโขงอันนี้มันเป็นอีสานเหนือ

แต่ตรงนี้มันคือป่าสงวน
พญานาคตัวนี้น่าจะปัญญาอ่อนไม่รู้ว่าพอสร้างเสร็จอาจจะโดนทุบ

คือพี่ประชาพิจารณ์ไม่ได้หรอกมันต้องฟังศาลพี่
เพราะประชาพิจารณ์วันนั้นก็มีแค่กลุ่มก้อนเพราะเขาที่ถามเรื่องผลประโยชน์

เอาอย่างนี้คุณจะต้องเล่าอินไซต์จริง
เราต้องยอมรับเรื่องราวของลุงพลป้าแตนเงียบไป

อยู่ดีลุงพลป้าแตนเราไปตามหาชมพู่กัน

อยู่ดีมันเป็นการสร้างพญานาคขึ้นมาได้ไงปลา

ผมก็ไม่เห็นด้วยกับเรื่องพวก นี้อยู่แล้ว เริ่มต้นตั้งแต่แรก

คนให้ความสำคัญว่าลุงพลป้าแตนน่าสงสาร

อ๋อเธออะกับไม่ได้แต่เธอเข้าคุกนะ

เขาก็มาหาแล้วเขานิมิตว่าเขาเห็นพญานาค
ว่าตรงนี้เป็นเมืองพญานาคเก่า
ผมก็งงว่าสงสัยตอนนั้นพญานาคน่าจะแดกรากไม้มั้งพี่

เขามาหาใครอะ เขามาหาลุงพลดิ

ลุงพลเนี่ยเป็นลูกหลานพญานาค

ถ้าสมมุติมุกดาหารสกลนคร

สกลนครมุกดาหารนครพนมบึงกาลหนองคายอุดร

ผมถามกลับว่าแล้วก่อนย้อนเวลาไปเนี่ย

แต่พอมีชื่อเสียงปั๊บประกาศว่าเป็นลูกหลานพญานาคทันที

ใช่คุณไม่ได้บอกว่าชาวอีสานยังไง

แต่พอมีคนรู้จักปั๊บผลประโยชน์ไงพี่รถเมย์
ผลประโยชน์เต็มมีการเปิดรับบริจงบริจาคนู่นนี่นั่นสร้าง
มีการอ้างว่าถ้าสร้างไม่ทันเดือนนี้จะต้องมีการไต่หงแต่หา นั่นไงตอนนั้นเธอ
เป็น best friend กับเขานะหนุ่มหนุ่มดูอีปาสิ เป็น best friend สารแหน่เธอเป็นสารแหน่อะไรกับเขา เพราะตอนนั้นเขาไม่มีใครตอนที่ผมเข้านี่ผมเข้าครั้งแรกผมเข้าคอน
หนุ่มกัญชัยอีก อืมอะต่อปุ๊บกำลังเล่าให้จบ
พญานาคเกิดจากพระรูปหนึ่งมาบอกว่าลุงพลเนี่ยเป็นลูกหลานพญานาค แอนเด่นอะไรต่อ ถูกต้อง แล้วก็มีการกำหนดให้

มากคือตอนที่ว่าเขาว่าเขาเจอเครื่องดักฟังนะ แล้วก็มีการทำไสยศาสตร์ใส่เขาเนี่ย ซึ่งความคิดมากผู้หยาบๆพี่ อืม ว่าแต่
คำหยาบมาก คือมันมันมัน
รู้จะอธิบายยังไงพี่ คือ แล้วเขาก็มีสัมภาษณ์กับนักข่าวทุกช่องว่าลองไปถามหมอปลาว่าจริงใจกับผมแค่ไหนซึ่งคำถามเนี่ย อะไรของมึง คุณน่าจะย้อนเวลาตอนที่คุณไม่มีใครดิผลประอ่าอ่า นึกออกค่ะ
ผู้ชายคนนี้ วันที่มีการทำประชาคมเรื่องการสร้างพญานาคก็ อืม
นักข่าวเขาต้องมาถามผมว่าหมอปลาคิดว่าไง ผมว่าอ๋อต้องให้ศาลท่านตัดสินชาวบ้านไม่มีสิทธิ์หรอก จึงมาต้องให้ศาลตัดสินเรื่องเนี้ยเพราะมันลุกป่าสงวน ก็มียูทูบเบอร์ อืม
ตรงหนึ่งเขาถ่ายอยู่เขาดูข่าวผมปั๊บเขาพูดว่าเอาอีกแล้ว แล้ว ด่าผมไง เอาเอาเอา
คือถ้าด่าผมผมไม่เครียดนะพี่มดดำ อาจจะเป็น นกก็ได้เป็นแมวเป็นหมาแต่อันนี้ตัวเต็มๆเลย แล้วก็บอกว่าอะไร คุณ อืมอืม อ่าอืม อืม
ทรงไม่อยู่แล้ว เรียกว่าเก็บทรงไม่อยู่ คือทุกอย่างมันเริ่ม ทำไม
ออกมาชัดเจนนะพี่ เราอุตส่าห์
ปกป้องแม้กระทั่งเรื่องการปักทุกเนี่ยผมโกหกคุณหนุ่มก็ใช้ตลอดอะ คุณหนุ่มโทรหาผมนะ อ่า
จากปากคุณไง แต่คุณก็ยังยืนยันให้ผมฟังอีกซึ่งผมมารู้อะไรมา ผมยังโกหก

คือก็เป็นมุมของหมอปลาที่หมอปลาจะบอกแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยผมก็เข้าใจแหละ นั่นแหละผมยังโกหกพี่หนุ่มเลยพี่หนุ่ม
โทรถามป้าเอาตรงๆพี่หนุ่มผมสั่งเราปกป้องคุณมาตลอดแต่ถึง

ยืนยันตอนนี้คือคุณไม่ได้เป็นคนบอก ถูกไหม ไม่ คือวันนั้นมันพอมันมันมันเกิดเอฟเฟกต์ขึ้นมาเนี่ยเราก็คุยกันเฮ้ยผมบอกเฮ้ยนั่ง
ให้สัมภาษณ์ว่าผมเป็นคนให้ปากและผมแก้ปัญหาให้เบื้องหน้า พอเรารู้ทีหลังโอ้โหพี่ มันไม่ใช่ไง มันไม่ใช่ อืม มันไม่ใช่เลย
ผมก็บอกแล้วว่าผมก็พยายามหาหลักฐานทุกอย่างนะที่จะไปหาต้นตอว่าใครมันฆ่าน้อง แต่วัน เออ
เนี่ยถามว่าผมมั่นใจไหม ว่าใคร ผมมั่นใจว่าต้องเป็นคนเนี้ยทำ เดี๋ยวค่อยคุยกันข้างหลัง รู้ด้วยเหรอ ใคร เป็นยังไง เอ๊ะจะมาให้ออกทีวีเราจะมาคุยกัน เฮ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพราะว่าเขาเขาคงพูดไม่ได้เพราะเป็น
เรื่อง คุณนี่ทุกครั้งคุณจะให้ผมโดนฟ้องร้องอย่างเดียวนะคุณมดดำคุณเชิญไหมผมออกที
ก็เข้าคุกอะคุณพระดำ ก็ต้องอย่างนั้นแหละถูกแล้ว